สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ สดอุ้ย ใหม่ อืม ให้เยอะ
เห่ามากที่เมื่อกี้เห่าไปแล้ว พุ่ง
ฉันเห่าให้แกฉันอยากฉันอยากได้
เขาเอาผ้าหลุยวิตองมาตัด เป็นผ้าที่ทำอะไรอะ ใช่
พี่ยังไม่ตาย หนุ่ม หนุ่มปากปากหนุ่มนี่ยิ่งกับโควิดนี่นะฮะปากมึงเนี่ย นรกจริง อ๋อเหรอ หนุ่มเลวโอเค เอาไปเรื่องแรกในวันนี้นะครับ รองผบชนนะครับเผยพรุ่งนี้เอาจริงนะครับ

ที่พักหลังเคอร์ฟิลล์นี่โดนจับทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชมครับ
พลตรวจตรีภัยศาลลือสมบูรณ์ครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลท่านเปิดเผย
ถึงภาพรวมสถิติการจับกลุ่มผู้ฝ่าฝืนประกาศเคอร์ฟิลล์ของรัฐบาล
ที่สั่งห้ามนะครับไม่ให้ผู้ใดนั้นออกจากเคหาสถาน

ว่ามีรายงานตัวเลขการจับกลุ่มผู้ที่ฝ่าฝืนมาตรการเคอร์ฟิลล์
นับตั้งแต่วันที่สี่ถึงหกเมษายนนะครับ
ที่ผ่านมารวมทั้งหมดสามสิบสามคดี
แบ่งเป็นความผิดสามกลุ่มหลักครับ
กลุ่มแรกนะครับขับรถซิ่ง
เสพสารเสพติดหรือดื่มของมืนเมา
แล้วขับขี่ยานพานะก่อกวน
และไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการขอตรวจที่ด่าน
ส่วนประชาชนที่ยังอยู่นอกแขกสถาน
หลังประกาศเคอร์ฟิลล์โดยไม่มีเหตุอันควร

แต่เน้นการตักเตือนประชาสัมพันธ์ให้ทราบถึงมาตรการนั้นเป็นหลักนะฮะ
พลตรวจตรีภัยศาลกล่าวเพิ่มเติมนะครับ
อย่างไรก็ตามในวันที่เจ็ดเมษาเป็นต้นไป
จะจับกลุ่มผู้ออกนอกเคหสถานหลังเคอร์ฟิลล์
ในส่วนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มยกเว้นตามประกาศ
เนื่องจากถือว่าได้ตักเตือนไปแล้วนะฮะ
ขณะเดียวกันครับศาสตราจารย์ในแพทยงผู้วรวรรณนะฮะ
ท่านเป็นหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะด้านด้านไวรัสวิทยาคลินิก
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ในผู้ที่หายจากโรคติดต่อเชื้อนะฮะ
ร่างกายนั้นจะสร้างภูมิต้านทานมาต่อต้านโรคนั้น
เราสามารถใช้ภูมิต้านทานนั้นมาให้ผู้ป่วยใช้นั้นช่วยในการรักษานะครับ
เช่นเอามาทำเป็นเซรุ่ม โดยเซรุ่มที่เราใช้อยู่จะถูกสกัดนะครับ
มาอีกทีนึงที่มีความเข้มข้นเพิ่มขึ้น
ก็จะมีภูมิต้านทานต่อไวรัส
เราจึงสามารถนำภูมิต้านทานนี้มาช่วยเสริมนะครับ
ก็คือวิธีนี้เขาบอกว่าเป็นวิธีที่ยอมรับของวงการแพทย์ทั่วโลก เนี่ยนะครับ อืม
จริงแล้วก็ยังมีประเด็นที่ยัง หมออีกหลายท่านท่านก็ออกมาบอกว่า
มันมีการทดลองจริงนะครับที่เมืองจีนเนี่ยก็มี
ในการที่มันจะเข้าไปกำจัดไอ้เจ้าเชื้อตัวอื่นที่มันอยู่ในร่างกาย

ก็คือเขาต้องมีการมีวิธีการพิสูจน์ตรวจดูอะไรอย่างเงี้ยฮะอ่า

มีคนจากที่หายแล้วไปลงชื่อหลายคนแล้วนะ
อ่าแต่ทีนี้มันมันถามว่ารักษาได้ไหมมันมันคงจะแบบแค่

ก็เป็นไปได้อย่างนี้ป่ะ

แต่ว่าก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามัน จะหายเลยเนี่ยยังไม่มี คือถ้าการรักษาเลยก็ต้องเป็นวัคซีนซึ่งต้องใช้เวลาเป็นปี อ๋อโทษ เซรุ่ม วัคซีนคือป้องกัน ยา อ่ายาคือแบบว่าเอาไว้ อะไรอย่างเงี้ย ต้องเป็นเซรุ่ม แต่พลาสมาของของความงาม
เขาเอามาใช้แล้วนะตั้งนานแล้วด้วย อันนั้นเพื่อความ ไม่ ได้รักษาเพื่อให้เซลล์มันแข็งแรงแล้วก็ผิวมันจะดีขึ้น แต่นั้นมันเพื่อ มันไม่ได้รักษาอะไรใช่ ไหม
ทิวนะ แต่ออกมาแล้วแล้วก็ ไปตรวจก็กักตัวเองสิบสี่วันหลังจากที่หายแล้วด้วยนะ ก็ไปลงชื่อ แมทธิวตอนนั้น อืม
จะจะบริจาคพลาสมานี่แหละค่ะ
แต่เห็นเขาบอกว่าคนที่เป็นแบบว่าข้อต่อหัวเข่าหรืออะไรที่แบบว่าเสื่อมอะ
ก็สามารถที่จะฉีดเอาพลาสมาของตัวเราเองเนี่ย

ส่วนเรื่องผู้เสียชีวิตของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ

ก็วันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์
การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิดเนี่ยนะคะ
ก็แถลงการถึงสถานการณ์ว่า มีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น ห้าสิบเอ็ด ราย

รวมผู้ป่วยสะสม สองพันสองร้อยยี่สิบ ราย

รวมทั้งหมดเสียชีวิตนี่ก็ยี่สิบหกรายแล้วนะคะประเทศเรา
คนแรกที่เสียชีวิตก็คือเป็นชายไทยอายุ ยี่สิบแปด ปี

ตรวจประวัติพบว่าเป็นเพื่อนร่วมงานของภรรยาที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง

พอตรวจพบผลยืนยันเมื่อวันที่สี่เมษาแล้วก็เสียชีวิตในวันเดียวกันเลย
คนที่สองเป็นชายไทยอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี มีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวานภาวะอ้วน
ความดันโลหิตสูงป่วยเมื่อ ยี่สิบแปด มีนา มีอาการไอปวดศีรษะหนาวสั่น
พอวันที่หนึ่งก็แอดมิทเข้าโรงพยาบาลพบว่าออกซิเจนในเลือดลดน้อยลง
และปอดอักเสบรุนแรงผลที่ออกมาก็ติดเชื้อ
พอวันที่สองของ ตรวจวันที่สองนะคะว่าปอดติดเชื้อ

ส่วนรายที่สามนี่ก็เป็นหญิงไทยอายุ ห้าสิบเก้า ปี โรคประจำตัวคือเบาหวาน
มีประวัติไปเล่นการพนันในหลายสถานที่ในกรุงเทพ
พบปะผู้คนจำนวนมากเริ่มป่วยวันที่ยี่สิบเก้ามีนาเสียชีวิตวันที่สอง
เฉลี่ยแล้วก็คือคนที่อายุห้าสิบขึ้นไปเนี่ย
แล้วคนที่เสียชีวิตสูงสุดคือคนที่มีโรคโรค

จะเป็นจะหนักจะซุดเร็ว
สำหรับผู้ป่วยห้าสิบเอ็ดรายก็แบ่งเป็นกลุ่มหนึ่ง
สัมผัสเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยก่อนหน้า ยี่สิบห้า ราย
กลุ่มผู้ป่วยใหม่ผู้ป่วยใหม่สิบเก้าราย
มีบุคลากรทางการแพทย์อยู่ในนั้น สิบสาม รายค่ะ
แล้วก็อีกเจ็ดรายเนี่ยกำลังรอสอบสวนโรค
นายแพทย์ทวีสินก็เปิดเผยว่ามีหนังสือราชการด่วน
ถึงผู้ว่าราชการให้เตรียมพร้อมการยกระดับ
ที่มีข่าวสะพัดไปในโซเชียลว่า

คือจะปิดเคอร์ฟิลล์ยี่สิบสี่ชั่วโมงออกจากบ้านไม่ได้เลยเนี่ยนะฮะ
ว่อนเลยให้ดิฉันไปซื้อปลากระป๋องกับมาม่ามากด้วยนะ
ก็ท่านก็บอกว่าให้เตรียมพร้อมการยกระดับ

หนังสือดังกล่าวนั้นกระทรวงมหาดไทยต้องการให้เตรียมพร้อม
เพื่อยกระดับเพื่อนำนโยบายไปปฏิบัติงานจริงเท่านั้น
การตีความของสื่ออาจจะทำให้เข้าใจผิดได้
ยืนยันยังไม่มีประกาศเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่อย่างใด

ก็ตอนนี้จังหวัดที่ยังไม่ติดก็มี สิบเอ็ด จังหวัด

ใช่ไหมสิบเอ็ดจังหวัดยังซิงอยู่

ไหนเล่ามาสิ จังหวัดไหนบ้างอะที่ไม่ไม่ติดเลย

น่าน บึงกาฬ สิงห์บุรี อ่างทอง พิจิตร ระนอง พังงา และสตูล

เหนือสุดที่ไม่ติดก็น่าจะเป็นนี่แหละค่ะน่าน
น่าน น่าน

สมุทรสงครามสมุทรสงครามมีไปแล้วหนึ่ง

ผมยังเขียวอยู่ แม่กลองนะ แม่กลองไง

ก็มีไปแล้วนะฮะ นี่แหละเชิญค่ะคุณ
มีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเป็นการเพิ่มระยะห่างของสังคม
เพื่อทำให้เกิดความปลอดภัยในการแบบว่าติดเชื้อไวรัสโควิดอันนี้นะคะ
ก็มีผู้รายงานข่าวมาบอกว่าโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก นะฮะ
อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นี่แหละ นะคะพันเอกสมัยขำพันธ์เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก ครับ
โรงพยาบาลนะคะก็ได้มอบหมายให้แผนกเภสัชกรรมนะเขาให้คิดประดิษฐ์ เอ่อเรียกว่า
คุณไปดูภาพนวัตกรรมนะสำหรับการจ่ายยาให้กับประชาชน
เขาจะทำเป็นแบบว่าเพื่อจะเป็นการไม่ให้แบบว่าแพร่เชื้อ
เขาก็ทำเป็นรางนะเวลาจะนั่นก็ไม่มีการรับออกจากจากมือ
ก็เรียกว่าแบบว่าส่งลงมาตรงนี้

อันนี้จ่ายยาเวลาจ่ายยาเขาก็จะส่งมาทางนี้

ตรงนี้เอาก็ห่างกันอย่างแน่นอน

เป็นในลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นนวัตกรรมของการจ่ายยาที่เว้นระยะห่าง
ระหว่างเภสัชกรกับผู้ที่มารับยาประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรกันเลยทีเดียว
นี่ให้ประชาชนมาแบ่งไปใช้ได้นะ

เจลล้างมืออะไรอย่างเงี้ยเติมฟรีแอลกอฮอล์

ทางด้านพันเอกสมัยเนี่ยเขาก็เปิดเผยว่าสำหรับผู้ที่ มาใช้บริการนะฮะ
สามารถที่จะรับนะฮะ ยาโดยที่ไม่ต้องเข้าใกล้จนเกินไป
อีกทั้งนี้นะคะก็ยังมีการส่งยาเวชภัณฑ์ ส่งไปทางไปรษณีย์ด้วย

ใช่แจกเมื่อกี้เรายังเห็นนะฮะแจกเจลนะฮะเป็นแบบว่าแอลกอฮอล์แบบสเปรย์นะฮะ
ที่ผสมสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ย เจ็ดสิบห้า
ให้กับผู้ที่มาที่โรงพยาบาลก็เอาไปเติมนะ
ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะเป็นการป้องกัน
แล้วก็เป็นการไม่ให้มีการแพร่เชื้อมากไปกว่านี้ค่ะ

ป้องกันปลอดภัยด้วยความห่วงใย
จากโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก

เนี่ยคุณหนุ่มเมื่อเช้าดิฉันดูแถลงการโควิดเนี่ย

ดิฉันกับสามีจูจีกันทุกวัน

คือไม่ต้องเล่าก็ได้นะบางเรื่องอะนะ

มองหน้ากันไปมาหยุดเชื้อนางบอกหยุดเชื้อเพื่อชาติ
พอแบบว่าโควิดหมดนี่นะแผนกสูตินี่เราต้องทำงานเต็มที่
แต่ไม่ต้องตั้งชื่อแบบพ่อแม่อินเดียนะชื่อโคโรนากับโควิดอะ

ไม่ใช่แค่คนทั่วไปนะของคุณแม่ก็เงียบนะ
ไม่ไหวว่ะ เซซังกันไปหมดเลย

ไม่ต้องเจอใครหรอกมือตัวเองยังระแวง
งเลยว่าไปเผลอจับอะไรมาหรือเปล่าเป็นไหมนี่ก็ฉีด ฉีดตลอดเวลา ฉีดผมฉีด นี่ไม่ได้นี่ไม่ได้หมายว่าแค่จะแบบว่า
เศร้าเรื่องธุรกิจก็แบบเศร้าไปหมดเลยนะเราก็ไม่รู้จะพูดยังไง
กันแล้วอะ ฉีดไปเรื่อยๆอะนี่ฉันว่านะให้มันมีแบบว่าอี
มูลอยู่บ้างดีไหมเออไม่งั้นนะเธอแบบว่าบริสุทธิ์อย่างนี้เธอรับง่ายเลยนะเดี๋ยว
ก็จะเป็น โอ้โหหนูไม่ทาครีมอะไรแล้วพี่เขาบอกไขมัน
มันเป็นที่เพาะ โลชั่นก็ไม่ทาแล้วตอนนี้ เอาไปฟังอีกเรื่องนี้นี่ผมผมผมเสียงผมอู้อู้มาผมจะได้เอา
มันเยอะไง โอเคไหมอย่างนี้โอเคกว่าไหม เอออะโอเค อันนี้เก็บไว้ก่อน เขาเพิ่งส่งมาให้ เออดี งั้นพี่หนุ่มขอได้ไหมคะ

คนที่หลงเชื่อกันเยอะมากนะฮะ
ทำลายเสาสัญญาณหลายแห่งทีเดียวคุณผู้ชม

ข่าวลือในลักษณะทฤษฎีสมคบคิด

มีความเกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาด

ไร้สาระมากมาก แต่ก็มีอันตรายแฝงมาด้วยนะครับ
บางแห่งนั้นถูกเผาทำลาย

บางแห่งนั้นถูกคมขู่

ของอังกฤษนะฮะท่านก็กล่าวครับบอกว่า

มารองรับแต่กลับมีคนเชื่อจริงจังนะฮะ

แล้วก็เรื่องราวที่ไม่ดี
ต่อระบบสื่อสารในยามที่ต้องการใช้

และบุคลากรทางการแพทย์นั้นต้องใช้นะฮะ

ของโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ด้วย

ใหญ่วันนี้น่าจะเป็นเรื่องของคุณฟลุ๊กเกริกพลนะ

มาเพิ่มใหม่อีกแล้วเหรอ วันนี้ก็ก็มีประเด็นเกิดขึ้น

ที่เขาพูดเรื่อง

ที่เป็นประเด็นเยอะสุดคือเรื่องบริจาค

โฆษกของทางพลังประชารัฐ

คือก็เป็นสองมุมมองอะ

คือคุณฟลุ๊กเขาก็เขาก็พูดในลักษณะทำนองยังไงนะคุณแองจี้

ดูแต่โบนุ่นเจน

ดูผ่านแค่ว่าเอ๊ะเข้าไปดูในทวิตเตอร์เห็นเซฟฟลุ๊ก

ก็เลยเข้าไปดูก็เรื่องบริจาคคุณอย่ามา

ไม่ต้องให้ดาราประชาชนมาบริจาคกัน
ไม่ใช่คือตัวเขาเองเนี่ยความหมายเนี่ย

ตัวเขาเองก็บริจาค เขาเองก็บริจาคแล้วก็เออก็มีมูลนิธินู่นนี่นั่นบริ ใช่ ใช่
ถึงหายไปไหน เออซึ่งจริงแล้วทางภาครัฐเองก็ค่อนข้างจะแบบเอ่อถามว่ายิ่ง

จะเอาไปบริจาค อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ในมุมที่คุณฟลุ๊กก็พูดเนาะ เออ แต่แต่ทีเนี้ยในมุมหนึ่งก็คือจะโดนออกมาทางอีกฝั่งหนึ่งเขาออกมาสวนคุณฟลุ๊กใช่ ไหมว่า คือบอกว่าอะไรนะ อืมนี่ไง ก็ดูไง ว่า
โฆษกพลังประชารัฐออกมาพูดอันนี้ใช่ไหม เหมือนประมาณว่านอกจากเจ้าชู้เคยทำอะไรให้ประเทศบ้างหรือเปล่า ค่ะ เออบอกเป็นเหมือนคาสโนวา แล้วไงอะคาสโนวาแล้วกลับใจไม่ได้เหรอวะ อ้าว แหมมันเข้าทาง
คือจริงแล้วไม่ควรออกมาพูด

คนไทยเนี่ยเขามักจะเอาปมด้อยของคนคนนั้นมาใช้อยู่ตลอดเวลา
แต่สำหรับผมผมว่าความเจ้าชู้ไม่ใช่ปมด้อย

ผมถือว่ามันเป็นนิสัยที่อาจจะไม่ดีแล้วมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้
มันอาจจะไม่ใช่ปมด้อยแต่ว่ามันเป็นแบบว่า

แต่มันไม่ใช่เรื่องนี้ที่คุณจะเอาออกมาพูด
นึกออกว่าแล้วมันดีแล้วเหรอไอ้การที่ออกมามาพูดแบบนี้
คือทุกคนก็รักชาติบอกว่าแต่ไม่ใช่ต้องมาพูดแบบนี้ไง เอออะไป

ยั่วให้อยากแล้วก็จากไป

ไปเลยค่ะ

เมื่อกี้พอพูดถึงเรื่องคุณฟลุ๊กไปเนี่ยหลายคนก็
นะครับบอกเอ๊ะอยากเรื่องราวบางคนอาจจะไม่ทราบเป็นยังไง
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงที่คุณฟลุ๊กเขาเขาพูดสักนิดหนึ่งนะครับ
อ่า ได้ได้ เดี๋ยวขอเก็บวอลนิดนึงค่ะ

พลานุภาพพลิกโลกนะฮะ
ไปได้เรื่อยเลยนะ All New Isuzu D-Max
สนับสนุนโดยพูดสนับสนุนโดย

คนที่แบบ เออ
แล้วก็พอเวลาใครว่านะก็โกรธ
จริงแกก็เป็นคนอย่างนี้จริงๆแบล็คแบล็คแบล็ค เอามามา เอาเอา

ทุกคนอย่างผมก็กับน้องลีก็บริจาคไอ้ อะไรนะไอ้ที่เป็นเฟสชิล
แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามหาชุดแล้วก็ไปบริจาคตามโรงพยาบาล
คำถามคือทำไมมันไม่ใช่หน้าที่รัฐบาลต้องหาเหรอวะ
มันเป็นหน้าที่ดาราเหรอ อันนี้งง
คือเป็นหน้าที่ของคนที่มีจิต กุศลต้องทำให้เหรอ?
ไม่ใช่หน้าที่รัฐบาลเหรอวะ

ไอ้สิ่งเหล่านี้มันทำไม่ได้อันนี้คือเป็นสิ่งที่ไม่ได้ว่าแต่แค่งง
นึกออกปะทำไมทำไมไม่เตรียมให้พอทำไมไม่หาได้
เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะเรายังหาได้เลย เรายัง
ถ้าท่านบอกว่าหาไม่ได้หรือไม่มีตังค์อย่างแรกมึงมีตังค์เยอะกว่ากูแน่
อันนี้ชัวร์ สองหาไม่ได้
น้องลียังหาเลย น้องลีไปเสิร์ชหาได้
ให้เลขาช่วยหาสมมุติ หรือหาเองไม่รู้
แต่คือพวกเราเป็นดาราเรายังหาได้เลย
คุณเป็นรัฐบาลแม่งหาไม่ได้ได้ไงวะ นี่คือ logic ที่ผมไม่เข้าใจ
ว่าทำไมจะต้องให้ทุกอย่างแม่งมาจากการบริจาคเหรอวะ
คือนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ทางคุณฟลุ๊กเองเนี่ยได้มีการออกมาพูด

คือแกก็ออกมาพูดประมาณว่าเอ๊ะทำไมรัฐบาลถึงหาไม่ได้
ทั้งที่ตัวนักแสดงเองหรือพวกแฟนของคุณฟลุ๊ก
คุณปุ๊กเองยังหาได้เลยแล้วก็หาแล้วก็ส่งไปบริจาคด้วย
แต่สิ่งที่คุณฟลุ๊กตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่า
คุณฟลุ๊กก็บอกว่าจริงมันเป็นหน้าที่ของทางรัฐบาลหรือเปล่า
ทำไมถึงต้องรอให้ประชาชนเนี่ยมาบริจาคในการที่แบบไปหาซื้อหน้ากากกันอะไรอย่างเงี้ย
คือคุณฟุ๊กแกก็พูดให้ฟังในมุมมองของแกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อันนี้ล่าสุดเนี่ยนะครับทางโฆษกพรรคพลังประชารัฐเนี่ยออกมาสวนกับคุณฟลุกนะฮะ
วิจารณ์รัฐบาลไม่ทุ่มงบซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
แถม ถามกลับดาราดังด้วยทำอะไรเพื่อประเทศบ้างหรือยัง นะครับ
คือเมื่อวันที่หกนะฮะนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกภักดิ์พลังประชารัฐเนี่ยนะครับ
ได้กล่าวถึงนายเกลิกพลมัศยวานิชนะฮะดารานักแสดง
แต่ดารานั้นกลับทำได้ว่าอยากจะเตือนนายเกริกพลนะครับว่า
จะพูดอะไรเนี่ยคิดก่อนพูดเพราะเป็นคนของประชาชน
วันนี้รัฐบาลมุ่งแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า เต็มที่ระดมทุกสรรพกำลัง
รวมทั้งดำเนินการจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์
อย่าลืมว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นโรคใหม่ที่ทั่วโลกต่างเจอสถานการณ์นี้หมด
มีประชาชนเสียชีวิตหรือติดเชื้อจำนวนมาก
ส่วนไทยเนี่ยยังเป็นประเทศที่ควบคุมได้ในระดับที่ดี
การที่นายเกริกพลบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลเป็นเรื่องที่ดี
แต่ที่ผ่านมายังนึกไม่ออกว่านายเกริกพล
เคยทำความดีอะไรให้กับประชาชนและประเทศชาติบ้าง
นอกจากข่าวว่าเป็นดาราคัสโนว่า
และวันนี้ทุกฝ่ายต้องช่วยกันไม่ใช่ออกมาด่ารัฐบาล
นายธนกรกล่าวว่านายเกริกพลเป็นดาราที่ประชาชนชื่นชอบ
สมควรเป็นแบบอย่างที่ดีไม่ใช่มาพูดด่ารัฐบาลเอามัน
การเปิดรับบริจาคต่างเป็นเรื่องปกติที่ทั่วโลกก็ทำ

การช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามทุกข์ยาก
ว่าขอให้นายเกริกพลเข้าใจด้วยนายเกริกพลเป็นผู้ใหญ่แล้ว

เวลานี้เป็นเวลาแห่งการร่วมแรงร่วมใจการต่อสู้โควิด

ส่วนรัฐบาลยินดีรับฟังคำแนะนำที่เป็นประโยชน์และสร้างสรรค์จากทุกฝ่าย
นี่นะฮะ คืออันนี้ก็คือเป็นในมุมของ โฆษกพรรคพลังประชารัฐนะครับ
คุณธนกรวังบุญคงชนะ นะครับออกมาพูดแบบนี้
คือผมว่าคุณฟลุ๊กเขาก็ไม่ไม่ได้ออกมา ว่าอะไรนะเขาแค่เป็นเขาแค่รู้สึกว่าเขาเขาถามอะ
เป็นการตั้งคำถามแต่อาจจะเป็นคำถามที่ ไม่เข้าหูใครหรือเปล่า
หรืออาจจะเข้าหูใครบางคนหรืออาจจะไม่เข้าหูใครบางคนอันนี้มันก็เป็นเป็นในมุมนั้น
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งผมรู้สึกผมไม่โอเคคือการที่ จะมาพูดว่าคุณฟลุ๊กเคยทำอะไรให้ประเทศชาติหรือยัง
นอกจากมีเรื่องของของเป็นคาสโนว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วว่าไงอะ ผมมันไม่ถูกอะ อืม อืม
ม ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะ ในข้อนี้ เกี่ยวไหม ไอ้ข้อนี้ผมว่าไม่เกี่ยวนะ อืม
ก็เลยกลายเป็นอ้าวไปว่าเขาเรื่องนี้ทำไมล่ะ บอกว่าเขาไม่พูดให้ อืมแต่ไม่ไม่แน่
คือคือเอาจริงนะคือคนเราเนี่ยบางทีไม่แน่เขาอาจจะเคยทำอะไรให้ประเทศชาติ
อาจจะเคยบริจาคแต่เขาไม่เคยออกมาบอกก็ได้ เยอะแยะเยอะแยะ มีเยอะแยะ
คือคือหลายนักแสดงหลายคนที่ ทำอาจจะไม่ได้มีการออกมาพูดแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า หลาย คน
อยู่ดีจะบอกว่าเออมึงทำอะไรเพื่อชาติหรือยัง เราทำกันเยอะมากแต่เราไม่ไม่เคยเนี่ย
เราก็ทำกันอยู่แล้วก็ ไม่เคยที่จะไปบอกว่าต้องนู่นนี่นั่น เออผมว่าบางทีอาจจะต้องกลับไปทำการบ้านใหม่
ก่อนที่จะออกมาพูดอะไรอย่างเงี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่
นะฮะอันนี้คือไม่ได้ว่าหรือไม่ได้ไป ออกตัวแทนคุณฟลุกนะแต่แต่
อยากให้แบบคิดอะไรให้มันถี่ถ้วนก่อนอะ จริงๆการทำในลักษณะแบบว่า
การการกุศลอย่างนี้เราไม่เคยมีข้อแม้นะในการที่เราจะทำ
ถึงแม้ว่าเราจะแบบว่าเสียภาษีเหมือนกับคนอื่นนะแล้วก็มากด้วย
แต่พอเรื่องของการช่วยเหลือสังคมเนี่ยจริงเราก็ไม่เคยนะ
ที่จะมีข้อแม้ที่จะไม่ช่วย ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์อะไรเนี่ย
พวกเรานี่ช่วยเสมอแต่บางทีก็การช่วยไม่จำเป็นที่จะต้องมาบอก
ก็แล้วกันว่าฉันทำนู้นฉันอย่างนี้นะหรือถ่ายเซลฟี่
ฉันกำลังทำนี่อยู่นะคือไม่จำเป็นต้องทำคือคือแต่ที่แน่
ผมมองว่าในสิ่งที่คุณฟลุ๊กออกมาพูดเนี่ยเขาพูดในมุมของประชาชนคนไทย
คนหนึ่งที่เขาก็มีสิทธิ์มีเสียงในการที่เขาอยากจะถามเพราะเขาก็เป็นคนที่เขาเสียภาษีให้
ให้กับทางภาครัฐเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอะไรที่เขารู้สึกสงสัยเขาก็มีสิทธิ์
เพราะเขาเป็นคนไทยเต็มใบ ไม่ถามรัฐบาลแล้วเขาจะไปถามใคร
เพราะฉะนั้นคือคุณต้องตอบเขาให้ได้แค่นั้นเองไม่ใช่ออกมาใส่เขาแบบนี้ว่า
มาสวนกลับเขาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ควรอะ
อันนี้ขอโทษด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าพูดอะไรอาจจะแบบไม่เข้าหูใครบางคนอะไรอย่างเงี้ยผม
ต้องขอโทษด้วยแต่ว่ามันคือข้อเท็จจริงว่าเขาเป็นคนไทยแล้วเขามีสิทธิ์ที่จะถาม
ก็แค่ตอบเขาว่าเออมันไปไหนอะไรยังไงทำไมถึงต้องมีการ บริจาคการ
หรือคุณอาจจะบอกว่าตอนนี้ภาครัฐเองยังหาไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะช่วยก็ช่วยกันได้ไม่เป็นไร
คือก็ตอบได้แต่ไม่ใช่มาบอกว่า คุณทำอะไรให้ประเทศชาติหรือยัง
แล้วคุณเอาอะไรไปวัดเนี่ยคุณรู้คุณอาจจะไม่ได้รู้
แก่นแท้ของเขาก็ได้เขาทำอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย

ไปดูเรื่องป่าไม้นะคะตอนนี้มีไฟไหม้ป่าหลายจุดหลายแห่งในประเทศเลย
แต่ว่าก็โดนข่าวโควิดนั้นกบไปแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่สาหัสอยู่โดยเฉพาะที่เชียงใหม่
ตอนนี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าผูกคอตาย
นายวรวุฒิ วราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เปิดเผยถึงกรณีที่เจ้าหน้าที่ไฟป่าของที่ควบคุมไฟป่าภูพิงเชียงใหม่
ผูกคอตายเสียชีวิตพร้อมทิ้งจดหมายลาไว้
เขียนด้วยลายมือระบุเกี่ยวกับการตัดเพาะเรื่องงานว่า
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
และที่สำคัญทำให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ซึ่งเมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากได้รับรายงานเหตุการณ์ดังกล่าว
ก็ได้ให้อธิบดีกรมอุทยานเร่งตรวจสอบ
เพื่อนร่วมงานและตามสายบังคับบัญชาทุกคนยืนยันตรงกันว่า
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับผู้เสียชีวิต
อีกทั้งบุตรสาวและภรรยาของผู้เสียชีวิตก็ยืนยันว่า
สาเหตุไม่น่าจะมาจากเรื่องงานแต่เป็นปัญหาครอบครัว
อย่างไรก็ตามสำหรับการช่วยเหลือนั้นทางอธิบดีกรมอุทยาน

ในการให้ความร่วมมือในการให้ความช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ขณะเดียวกันความคืบหน้ากรณีพบอีเห็น
นี่นี่นางก็ เขียนไว้เป็นลายมืออย่างนี้ ก็ สั่งเสีย อ่าใช่ค่ะอีอีเห็นอีเห็นอ่าเดี๋ยวอันนี้ภาพภาพนี้ ข่าวนี้หมด ไปแล้ว ใช่อันนี้ข่าวนี้หมด อืม อืม ที่ คลานออกมาที่ถนนใช่ไหม ที่ตา ถลนเลยอะ

คานออกมาแทบไม่มีแรงเนี่ยนะฮะก็มีอาสาสมัครดับไฟป่า
แล้วก็ประชาชนเนี่ยขับรถที่ไปช่วยดับไฟป่าเนี่ย
ก็ก็จอดรถช่วยปรากฏว่ามันสาหัสมาก
เขาบอกว่ามันมันอยู่ในขั้นโคม่าเลยเขาเขาเอากระสอบเนี่ย
เอาไปให้ที่ศูนย์รักษาสัตว์ป่า ทางนั้นน่ะ
ทีมสัตวแพทย์ก็รักษาอย่างเต็มที่อาการที่บาดเจ็บดวงตาข้างซ้ายคือ
ถลนออกมานอกเบ้า แล้วก็ฟันหักหลายที่ อือหือ
มาจากการหนีไฟป่าแต่อาจจะถูกสัตว์อื่นร่วมทำร้ายด้วย ครับ
หลังจากรับตัวมาก็วางยาสลบเพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียด

ตอนนี้ตอนนี้มันดีขึ้นแล้วนะฮะ
ภาพล่าสุดที่ที่หนูได้นี่คือ
พันหัวตรงลูกตาไว้แล้วก็กินน้ำได้
แต่ก็นอนกินนะยังลุกขึ้นยืนไม่ไหว

เพราะว่ามันจะต้องพอมันหายเนี่ยต้องควักลูกตาข้างที่ถลนออก
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เพราะว่ายังไม่พอเดี๋ยวฟันเฟิน
เนี่ยมันกินแล้วมันก็เงยหน้าไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้ก็ต้องรอก่อนตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลของแพทย์นะฮะ
ทางนั้นก็มีมีคนก็ถามว่าอุปกรณ์อุปกรณ์เป็นไง
ทางคุณหมอก็ขอยาฆ่าเชื้อขออะไรมานะคะก็มีคนใจบุญเนี่ยส่งไปให้คุณหมอล่ะ
ทางนู้นคืออุปกรณ์ของทางสัตว์ป่าเนี่ยพี่ตอนนี้คือ
ขาดแคลนเรื่อง อนามัยของของคุณหมอมากหน้ากากก็ไม่มี
เพราะว่าตอนนี้ก็ส่งไปให้หมอหมดสัตวแพทย์ก็เลยยังไม่มี
แล้วก็แอลกอฮอลเช็ดมือเช็ดอุปกรณ์อะไรก็ไม่มี
น้ำเกลืออะไรพวกนี้ก็ตอนนี้ขาดแคลนอันนี้อันนี้ทราบเพราะว่าติดต่อกับ
ทางทีมที่รักษาสัตว์ป่า หลายแห่งอยู่นะฮะ
ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่ามีเรื่องอีกมากมายพร้อมกับโควิดในประเทศเรา
ที่ยังขาดการช่วยเหลือ แล้วก็ยังมีอุปกรณ์ไม่พร้อม ใช่
โดยเฉพาะเรื่องเวชพันธุ์สัตว์ป่าก็ต้องรอไปก่อน
อย่างวันนั้นน่ะเห็นของบุ๋มบุ๋มบุ๋มชื่ออะไรบุ๋มนางงาม
บุ๋มปนัดดา บุ๋มปนัดดาเขาก็ออกมาพูด

เออสองอาทิตย์แล้วที่เขาไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องของไฟป่า
ไฟป่าคิดว่าคิดว่าเรื่องเวชภัณฑ์ ไปไปช่วงไปช่วยเกี่ยวเรื่องไฟป่า

ที่เชียงใหม่ แล้วก็จะมีปัญหามากมาย
ในการที่แบบว่า รับการช่วยเหลือนี่แหละ
ก็ไม่รู้จะพูดไงนางร้องไห้เลยนะ
ไปดูเรื่องกรมอุตุนิยมวิทยากันบ้างดีกว่า
ว่าดินฟ้าอากาศเป็นยังไงนะคะ
หลังจากเครียดมาเยอะแล้ว
กรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้พยากรณ์อากาศนะ

จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าขนอง

รวมทั้งมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ กับมี
ลูกเห็บตกบางพื้นที่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคตะวันออก
สำหรับภาคใต้นั้นนะคะก็ยังคงจะมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง
ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระมัดระวัง
อันตรายจากพายุฝนฟ้าขนองแล้วก็ลมกระโชกแรง

โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้
ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างแล้วก็ป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง
สำหรับเกษตรกรนะคะควรที่จะเตรียมการป้องกัน
แล้วก็ระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วย
ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะคะ
หย่อนความกดอากาศเนี่ยจะต่ำเนื่องจากความร้อน
ปกคลุมมาที่ประเทศไทยตอนบนตลอดช่วง
ก็เลยทำให้บริเวณดังกล่าวนี้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด
ประกอบกับลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะคะ
ยังคงพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เนี่ย
เข้ามาปกคลุมบริเวณตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคตะวันออก
ก็ทำให้บริเวณดังกล่าวนี้นะคะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเลยล่ะ
ก็ให้ระวังกันเอาไว้
ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ฟิลิปปินส์คุณผู้ชมครับ
ตำรวจฟิลิปปินส์นั้นยิงชายวัยหกสิบสามดับ
ปมจากอะไรรู้ไหมฮะไม่สวมหน้ากากอนามัย
อืม ฮะ จริง เลยอะ อ่า เมื่อวานนี้นะครับสำนักข่าวอัจจาศิลา รายงานนะครับว่าเกิดเหตุชายวัยหกสิบสามปี
ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจฟิลิปปินส์นะฮะยิงเสียชีวิตที่จุดตรวจโควิด สิบเก้า
สาเหตุจากที่ผู้ตายเนี่ยมีอาการมืนเมา
ไม่ฟังคำเตือนเรื่องไม่ใส่หน้ากากนะครับ
อกจากนี้ยังโมโหแล้วก็ใช้เขียวโจมตีเจ้าหน้าที่
จนนำมาถึงการสังหารดังกล่าวนะครับคุณผู้ชมครับ
กรณีนี้ถือเป็นครั้งแรกเลยที่เจ้าหน้าที่ฟิลิปปินส์ยิงประชาชนที่ฝ่าฝืนข้อบังคับ
ในการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ซึ่งนายโรดิโกดูเตเก นะฮะดูแต่เต ดูแต่เต้ ดูเตเต้

ดูเตเต้นะฮะเป็นประธานธิบดีเนี่ยนะครับได้ประกาศเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน
โดยเตือนประชาชนนะครับที่ฝ่าฝืนกฎการควบคุมโรคและไฟเขียวนะฮะเจ้าหน้าที่นั้นยิงได้เลย
หากมีบุคคลดังกล่าวสร้างความวุ่นวาย

แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไปทำอันตรายบุคลากรทางการแพทย์จับกรอกยาพิษ

อันตรายหมอหรือบุคลากรทางการแพทย์ของเขานะ
ไปแบบโกหกปิดบังไปนู่นนี่ไปแบบทำให้แบบ จับกอกจับผิด
ตายไปซะเลยอย่างนี้เหรอ เออนี่
นี่เพราะเขาเซฟบุคลากรทางการแพทย์สุด
นี่ยิงแล้วลายแรก

ขัดขืนการตรวจหรือว่าการดูแลสุขภาพ

แล้ว จริงจริง คนมันถึงต้องกลัวเนอะ

เดี๋ยวกลับมาครับ หนูชื่อโบค่ะ มาแล้วก็แล้วก็มา หนูชื่อเจน อะ
ก็เรียกว่าฮิตกันแบบว่ายิ่งกว่าโควิดอีกนะ

โบ ชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ โบค่ะ
คือดังมาก มากเลยทีเดียว ทะลุโลกออนไลน์ อย่าได้ไปเผลอฟัง อยู่ในหัวทั้งวันทั้งคืน
ใช่แล้วมันเป็นแบบจังหวะ คือผมผมเสียดาย เก้าปีก่อน
ผมเสียดายแทนน้องสามคนนี้อย่างตรงไหนรู้ป่ะ
ถ้าเกิดมันไม่ได้อยู่ในช่วงวิกฤตโควิดนะงานนี่คือแน่นแบบ สุด ใช่

โอ้คอนเสิร์ตไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเลยอะ

ไม่แต่ตอนนี้เขามีมานานแล้วไม่ใช่เหรอซุปเปอมีมาเก้าปี

ต้องแบบอีเวนต์คือต้องเห็นทุกงาน โอ้แน่นอน

ดิฉันว่าที่มันที่มันดังขึ้นมาเนี่ยสาเหตุ

ตอนนี้คนมันว่างงานมันว่างอยู่บ้าน
มันก็เล่นอีแอปอันนี้ใช่ไหม

เมโลดี้เนี่ยมันติดหูไงคุณแม่

อีแจ๊กน่าเกลียดหลุดจะผ้าหลุด

ดูในเฟซบุ๊คกับในไอจี
เดี๋ยวกำลังหาอยู่แต่เราจะบอกอย่างนี้ว่า
กลายเป็นไวรัสฮิตชั่วข้ามคืนกันเลยทีเดียวนะคะ
นอกจากเป็นแอปชื่อดังนะนำมา cover นะ
จนกลับมาดังเปรี้ยงจริงแล้วมันมีมาตั้งนานแล้วล่ะ
มาทดสอบความฟินของสเปรย์แอลกอฮอล์นี่
จะมีการช่วยป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า
จากการสัมผัสเชื้อโรคผ่านมือเข้าสู่ร่างกาย

ก็ทำความสะอาดมือโดยที่ไม่ต้องล้างออก
สูตรอ่อนโยนไม่ทำร้ายมือเลยนะคะ
แต่ทำร้ายไวรัสเชื้อโรคไปเลยทีเดียวค่ะ
ก็เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสูตรอ่อนโยน
แล้วก็มีส่วนผสมของอัลโลเวลล่า

ให้ฉันอ่านนิทายอินเหรอว่าไปแล้ว พอแล้วมั้งนั่นแหละนี่จะบอกไปฉันฉันรีวิวก่อนเธออีกนะ
ตอนฉันกักตัวสิบสี่วันยังมีคนให้รีวิวฉันนะเป็นแบบว่านั่นแหละ
เจลล้างมือ นั่นเป็นต้น คุณแม่ฟังแล้วคุณแม่หนูเห็นคุณแม่ร้องเพลงอยู่นะ
ฉันก็ทำตอนที่ฉันรีวิวอาหารให้เพื่อนน้องพี่ทั้งหลายอะ
ฉันก็ทำ ร้องเพลงเหมือนกันเหรอเต้นไหม มาค่ะ ไม่อ่อนจ้ะ อ่อนจ้ะ
มา ฉันชื่อออนมากับนุ่นแล้วก็มากับเจน อันนี้ค่ะอาหารค่ะมากินกัน
มาค่ะ มาค่ะไปดูสิคะในไอจีฉันน่ะ
คู่พระคู่นางต่างช่องนะคะคือคุณเวียและคุณเบลล่าเนี่ย
พักหลังก็เห็นว่าทั้งคู่มีโมเมนต์หวานมาออกสื่อบ่อย
ล่าสุด account แฟนคลับของทั้งคู่ก็โพสต์คลิปสัมภาษณ์ของเวียร์และเบลล่า

ว่าพอถามแล้วเขาจะว่าไงอะ

ผมก็ คงต้องแบบเตรียมตัวให้ดี
แล้วล่าหยอด เหมือนเบลเหมือนเบล

ผมก็ คงต้องแบบเตรียมตัวให้ดี

ล่าถามว่าลองไหมหรออุ้ยไปไม่เป็นกัน

ทำไมผู้ชายเวลาจะขอผู้หญิงแต่งงานต้องตกใจ

เขาดูเป็นนุ่มเท่มากเลยนะ

เขาเป็นแมนแมนเขาเป็นแมน

ซัมแมนมดดำ ถ้าแมน
เขาดูรักกันแบบยาวนานเลยนะ
ส่งอะไรให้กันแบบว่าวันกงวันเกิดดู
หวาน เขาดูผู้ชายเนอะที่แบบจับต้องได้น่ะ

ไปดูเรื่องนี้ ลาล่า ลาล่าอาสยาม
โชว์เหรอ ทำอนาจารย์ให้ดู

เพื่อโชว์ของลับแถมยังกระทำอนาจารให้เจ้าตัวดูแบบงงๆไปด้วย
ส่วนสาวลาล่านะครับก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะฮะ
อยู่มาจากประเทศอะไรเราไม่รู้จักกัน

เสียดายตก กระจายแคปโชว์ไม่ทันไอ้บ้า อ๋อไม่ใช่ คนไทยนี่
ซึ่งก็มีพี่น้องวงการบันเทิงเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะมากมายเนี่ยนะฮะ

เนี่ยที่เขามาพูดเห็นไหม มีแฟน ยังครับยังค่ะโสดจีบได้ป่ะดูแล้วเพลิน
ผมเป็นคนเพชรบูรณ์อยากหาเนื้อคู่เปล่าจ๊ะ
พี่โสดจริงเปล่าอย่าหลอกหนูนะช่วงนี้หนูเหงาจริงค่ะ

ไปอยู่เลยได้ป่ะล่ะพี่จะเลี้ยงดูหนูเหรอ
หนูตัวคนเดียวไม่มีใครช่วยกันทำมาหากินดี
น่ารักจังแต่ตอนนี้พี่ไม่ให้หนูสักพันไหม
หนูหิวข้าวไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้ว

นี่นางลาล่าเมื่อตอนก่อนหน้านี้ก็ยังร้องห่มร้องไห้

อย่างนี้ต้องไปพึ่งพาอาศัยเพื่อนใครต่อใครอยู่กัน

คุณแม่แต่ก็คงไม่รู้ทำไงไม่ได้ไงแม่
นางร้องไห้ออกสื่อสุดฤทธิ์เลยนะดิฉัน
มันก็มีคนเหล่านี้เดี๋ยวนี้มันมีแอปอันใหม่

มันจะคล้ายกับว่าอย่างติ๊กต๊อกมันจะมีห้าคนหกคนนี้ใช่ไหมครับ
มันมีเว็บอันใหม่คือคล้ายกับว่ามันจะเหมือน
ภาพลางอะมันจะเหมือนคล้ายกับมีการโมเสสอย่างนี้คุณแม่
แล้วก็คนก็แบบโอ้โหแล้วผู้ชายก็เล่นกันแล้วคือแบบ

คือตอนนี้มาแรงกว่าห้าหกคนซ้อนกันอีก

ใช่คือตอนแรกเขาก็ใส่เสื้อผ้าแหละ

คนก็แบบเข้าไปแบบกรี๊ดการ์ดกันนะคุณแม่

อะไรอีกล่ะ น้องสาวน้องนาง

สัญญา สัญญา

ติ๊กว่ามีก็ติ๊กตอบว่าจะไม่มีแฟน
นางอยากมีแฟนอะ ทำไมล่ะ เอออันนี้ที่หน้าเด็กอะ
นอะ ตลกอะอันนี้ตลกอะ ที่โจยี่บอยเล่นอะ
อยากมีแฟน อาจจะไปดูเด็กจริงลิเดียเขาอัปเดตอาการน้องเดมี่
ดีใจมากลูกสาวคลานได้แต่ลิเดียไม่ได้อยู่
ใช่ค่ะ ขวัญใจของคนบันเทิงเลยเดมี่นะคะ
ลูกสาวของลิเดียเนี่ยน้องแป๋วเนี่ย
สีน่ารัก ของลิเดียกับแมทธิวเนี่ย
ล่าสุดคุณแม่ลิเดียโพสต์คลิปพัฒนาการของลูกสาวที่คลานได้แล้ว

ลงในอินสตราแกรมค่ะแล้วก็ระบุว่าคานได้แล้ว
นี่นี่เสียงคุณตาใช่ไหม คานเก่งเลยลูก ใช่

เดี๋ยวมันโตขึ้นอีนี่ก็ต้องดื้อเหมือนกัน
ทำไมขากลางรู้ไหม จอดสนใจ
ตอนนี้จอดเดมี่จอดอยู่

เหมือนนี่ใส่ใส่กางเกงของค่ายพ่อนะคงสิทธา
นางแต่งนางนางแต่งตัวเยอะมาก
เสียดายเนอะที่เราไปถ่ายทำอะเนาะ
ทำไมอะ ออกไม่ได้ทำไม

แต่อยากให้เห็นน่ารักมาก

น่ารักมากเลย

แบบว่าน่ารักมากเลยมันนิ่ง

ใครอุ้มก็ได้นะใครฟัดฟ้ามากเลย
น่ารัก ที่สุด น่ารักช่วงหน้าใครคือหวานใจตกกระป๋อง

แล้วก็พาดพิงถึงแฟนเก่าไม่เลิก ใครคือหวานใจตกกระ
ช่วงนี้นะขอบอกตามตรงนะไม่ตามอะไรอย่างนี้แล้ว

ตอนนี้ ท่านท่านสุรศักดิ์วัดผาติการาม

แล้วมีความรู้สึกว่าเออมันแบบสบายนะ

นอนก็ฟังแล้วทำอย่างนี้ด้วยแล้วก็รัดด้วยนะ

ฉันนะฉันจะมาบีบคอแกเป็นคนแรก

ฉันจะนะเข้าฝันนะทุกคนเลย
ให้แฉแกว่าเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวเธอ

พักก่อนช่วงหน้าหวานใจตัวกระป๋องนะฮะ

โอเคเดี๋ยวกลับมา
กำลังคุยกันอยู่ถึงตอนนั้นที่
ประสบการณ์ ประสบการณ์ที่ มีความเนียนมาก
ที่ทีมงานของทางสามแซ่บ
เขาไปถ่ายที่ค่ายมวยคงสิทธาของคุณลิเดียกับทางคุณแมททิว

ก็ไปเป็นพิธีกรไปสัมภาษณ์เขาไง
ก็กำลังคุยกับพี่ม้าอยู่ว่าเออแบบโชคดีที่พี่ม้าแบบก็แบบไม่ไม่ไม่ไม่

เพราะไม่อย่างนั้นก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าอายุก็เยอะด้วย

ขอโทษนะอายุเยอะแต่ไม่มีโรคภัยค่ะ เดี๋ยว

โควิดเขาชอบคนที่เป็นแบบความดันเป็นอะไรนะ
เรื่องขี้กลัวนะยกให้นางเลย

หล่นลงไปกับพื้นแล้วเนี่ยแก รับรองเลยพ่นแล้ว

ไม่กล้าใส่
ไปอบเครื่องชงนมของไอ้มายูอะ

ไปดูนี่หวานใจตกกระป๋อง

ไม่ต้องให้ผมอ่านด้วยผมก็อยากอ่านเรื่องนี้

สัปดาห์นี้เป็นเรื่องของหวานใจคนงามก้านยาว
ขอเรียกน้องนางว่าเป็นคนกึ่ง

มาแล้วแล้วก็มีแฟนใหม่แล้ว

ไม่ได้บอกข่าวนี้กับใครว่ามีแฟนใหม่ไปแล้ว

เลิกคุยกับดารารุ่นเก่าคนหนึ่งมานานพอสมควรแล้ว

แต่น้องนางคนนี้เนี่ยยังคงมีติ่ง
ในการแมนชั่นถึงพี่ดาราคนนั้นบ้างประปราย

ทำเหมือนไม่สนใจน้องนางงามคนนี้
เพราะเข็ดกับแผนโปรโมทตัวเอง

คราวนี้ดาราคนนี้มีประเด็น

ทำให้ถูกโจมตีอย่างหนักในเรื่องของศิลธรรมและจริยธรรม
รวมถึงมีชาวเน็ตและเกลียนคีย์บอร์ดกระหน่ำ
ส่งข้อความและแสดงความคิดเห็นถึงพี่ดาราคนนี้
ด้วยคำพูดที่ส่งสารเป็นสุภาษิตไทยก็คือ

จริงจะว่าไปดาราคนนี้ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรชาวเน็ตไปหรอก
แฟนคนปัจจุบันของพี่เขานั่นแหละที่ตอบ

ส่งไปกูอ่านสักขนาดนี้กูอ่าน

หลังจากนั้นน้องนางงามพยายามถอด

ซึ่งทั้งสองเลิกลากันไปแล้วแต่จบไม่สวยนะฮะ

พร้อมกับขอตัวไปทำกับข้าวเลี้ยงหมาทันที

แล้วก็ขอแวะก็ไปดูในโซเชียลของน้องนางงามคนนี้หน่อย
แล้วก็พบจริงว่านางพยายามโพสต์ข้อความและแง่คิดคำสอน
เพื่อเหน็บแนมพี่คนนั้นหลายต่อหลายภาพ

ก็เลยส่งแชทที่นางส่งมาให้ให้ทุกคนดู
ถ้าทุกคนเห็นก็หัวเราะกันอย่างไม่ได้นัดหมาย
เพราะในแชทนั้นน้องนางงามเขาหัวเราะและสะใจมาก
ที่โซเชียลจัดหนักแฟนของพี่คนนั้นแบบรัว

ส่งมาทำไม ส่งให้พี่ม้าทำไม ส่งมาทำไมไม่ต้อง

น้ำไม่แหละแต่แต่แต่ตกลงมา ไม่ใช่ค่ะน้ำเพชรน้ำอะไรนะ

น้ำที่ตกลงมาพี่ rainy rainy

ไม่รู้แต่ว่าใช่ไหมที่อ๋อเคยมีข่าวอยู่ก่อนใช่ไหม เออ

มีใครสวยบ้างอะที่เลิกไป

แต่ที่อยากรู้ทำไมต้องให้กูอ่าน
มันเป็นตามคิวพี่ แหม

เผื่อมีอะไรพี่โทรไปถามพี่

แหมมันจะไม่เก็ตได้ไงมีข่าวล่าสุดเนอะ

อะ จริง

ฟังแต่ธรรมะทุกวันเลยเนี่ย

ให้ไปดูรูปเฉยดีกว่า

ดังอยู่ในเกาหลีคนตามมากสุดนะของเอเชียเนี่ย
ล่าสุดยอดการตามอินสตราแกรมของลิซ่าก็

เป็นครูสอนเต้นคลิปที่เขาสอนเต้น

พูดภาษาอังกฤษดีมากเหมือนนิชคุณ

วงอินเตอร์เขาต้องไปแบบโชว์ตัวที่อเมริกาด้วย

ก่อนลาจากกันเราเอารูปไม้พัทรเดชให้ดูหน่อยไหม
ดูมาที่ไหน ว้าว นี่เหรอ

เฮ้ยทำไมเขาดูเด็กลงแล้วดูแบบ

อยากเด็กไหมหมดโควิดเดี๋ยวไปด้วยกัน

พี่คงต้องทำมาหากินก่อนพี่รายได้หายไปเยอะ

อันไหนไม่ลื่นหูขอโทษด้วยนะครับ